แต่ในเกมสุดท้ายครับพวกเธอนั้นก็ตบส่งท้ายได้อย่างประทับใจ
ขาด สามต่อศูนย์ เซตครับ
การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงโอลิปิกรอบคัดเลือกระดับโลกนะครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่นนัดสุดท้ายของทีมชาติไทย
ทีมอันดับที่ห้านะครับที่ชวดไปโอลิมปิกแน่นอนแล้ว
พบกับเปรูอันดับที่หกครับ
ฉากมาทั้งคู่สู้กันอย่างสูสีนะครับ

เอาชนะไปได้สามเซตรวดครับ

ต่อยี่สิบสี่และยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามนะครับ
ก็เก็บเพิ่มเป็นสิบสองคะแนน
ส่งท้ายการเล่นโอลิปิกเกมส์รอบคัดเลือกในครั้งนี้นะครับ
หลังจากจบเกมโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตาเกรียงไกร
และทุกคนนั้นก็ทำเต็มที่แล้วแม้ว่าจะผิดหวังก็ตามครับ
โอลิมปิกเป็น ความฝันของ พวกเราทุกคน
สิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ มีคุณค่า สำหรับประชาชนชาวไทย
ส่วนทางด้านวิลวันอภิญญาพงศ์

แต่ว่าการมาครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตที่ทุกคนนั้นได้แสดงออกมาให้เห็นว่าสาวไทยนั้นสู้สุดใจจริงๆครับ
แต่มันออกมาจากข้างใน กิมมองว่า ทีมไทยเนี่ยเล่นด้วยความลำบาก เพราะว่า เราต้อง ก้าวข้ามความเสียใจ
ทุกคนเสียใจที่ไม่ได้ไปโอลิมปิก
มันอาจจะเป็นโอลิมปิกสุดท้ายสำหรับตัวกิ๊ฟเอง
แต่ก็ดีใจค่ะที่ได้ได้ร่วมทีมในการมาคัดในครั้งนี้
แล้วก็ขอโทษ สำหรับ การแสดงความอ่อนแอออกมาของทีมเรา
แต่มันออกมาจากข้างใน ทุกคนร้องไห้แต่ไม่ได้แปลว่าจะหยุดแค่ตรงนี้
ก็ยังทำหน้าที่ตัวแทนของทีมชาติไทยต่อไป แล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดในแมตช์ต่อๆไปค่ะ ถึงแม้ว่าจะเสียน้ำตาแต่พวกเธอนั้นก็สู้ได้อย่างเข้มแข็งนะครับไปดูสรุปตารางคะแนนกันหน่อยนะครับหลังจากที่คู่สุดท้ายจบไป
แล้วก็คือญี่ปุ่นนะครับเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้สามต่อสองเซตก็จบการแข่งขันครับไทยนั้นจบที่ห้านะครับด้วยการมีสิบสองคะแนนเก็บได้ทั้งหมดสิบห้าเซตเสียไปสิบสองเซตครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ซึ่งไม่สามารถไล่ตามญี่ปุ่นได้ทันนะครับทำให้ชวดโอกาสไปโอลิมปิกแบบน่า
ส่วน สี่ ทีมที่ได้ไปโอลิมปิกก็ไล่เลียงตั้งแต่อันดับที่หนึ่งนะครับ
อิตาลีเนเทอร์แลนด์ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับ
หลังจากจบทวนาเมนต์นะครับปลื้มจิตถิ่นขาว
ปตันทีมก็ได้โพสต์ภาพร่วมกับเพื่อนร่วมรุ่นอย่าง
นุสราต้อมคำมริกากันทองวันนาบัวแก้วออนอุมาสิทธิรักษ์และวิลาวันอภิญญาพงศ์
พร้อมกับมีคำพูดที่สื่อเป็นในเหมือนกันนะครับว่า
อาจจะอำลาทีมชาติหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็ต้องตามข่าวกันต่อนะครับ
เพราะว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะเดินทางกลับมาในวันพรุ่งนี้
แฟนวอเล็กบอลชาวไทยไปให้กำลังใจกันได้นะครับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ส่วนยอดเงินรางวัลปลอบใจนะครับที่ทีมวอเล็กบอลสาวไทยตอนนี้จะได้อยู่ที่ประมาณสองล้านบาทนะครับ
ก็ได้จากนายชาตรีสิทธิยอดธงประธานบริษัทวันแชมเปี้ยนชิพผู้จัดการแข่งขันศิลปะการ
ป้องกันตัวแบบผสมระดับโลกครั้งแรกในไทยและกลุ่มทรูคนละ หนึ่ง ล้านบาทครับ